อีกเรื่องหนึ่งสำหรับคนที่ชอบนวดเนี่ยนะคะอาจจะต้องพิจารณาดี
เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยร้านนวดเขาก็จะมีคำโฆษณาอะไรที่มันดึงดูดนะคะ
คือนวดมันมีหลากหลายใช่ไหมคะมี หลายรูปแบบหลายประเภทมากใช่ใช่
นวดไทยคือนวดแผนโบราณนั่นแหละมันก็จะมีแบบเชลยศักดิ์กับแบบราชสำนัก
แบบนี้คือทั่วไปธรรมดาแต่มันมีนวดอีกแบบหนึ่งนวดกระใส
ค่ะ เออ กระใสคือจะเหมือนจับเส้นแต่นี้จับเฉพาะจุดเฉพาะส่วน
ก็คือบริเวณอวัยวะโดยเฉพาะผู้ชาย
มันมีข่าวขึ้นมาเนี่ยคุณผู้ชมเขาแพร่ในโลกออนไลน์นะคะ
คือมันเป็นภาพลักษณะของคลิปที่เป็นการบริการนวดนะคะ
โดยเฉพาะบริเวณจุดบริเวณอวัยวะเพศนี่แหละคุณผู้ชม
เขาว่ากันว่าคลิปนี้ถ่ายขึ้นมาเพื่อโปรโมทร้านบริการนี่แหละ

แต่นี่คือต้องถอดเสื้อคือถอดหมดเลยไหมคะ

ในคลิปเขาบอกถอดใช่ไหมแต่ว่าดิฉันเข้าไปดูข้อมูลเกี่ยวกับการนวดกระใส
แบบดั้งเดิมแบบโบราณเขาบอกว่านวดกระใสเนี่ย

และไม่มีการจับที่อวัยวะเพศด้วยนะ

ใช่แต่ที่นี่เนี่ยอย่างที่เห็นในคลิปเลยนะคะ

ส่วนผู้ที่มาใช้บริการจะใช้ผ้าขนหนูปิดหรือเปล่า
ก็แล้วแต่ความสมัครใจความพอใจ

ภาพคลิปวิดีโอนี้นะคะถูกเผยแพร่สู่สาธารณะ

เขาบอกว่ามันเป็นการโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวของกลุ่มคนข้ามเพศ

เขาก็เลยจะโปรโมทในคนกลุ่มที่เขาชอบเหมือนกัน
ก็พบว่าการนวดในลักษณะแบบในคลิปนี้นะคะ
เป็นที่ยอดนิยมเลยของกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีน
เพราะชาวจีนก็มาเที่ยวเมืองไทยถึงร้อยละสี่สิบนะคะ
มากันเยอะแล้วเข้ามาเขาก็อยากจะมาใช้บริการแบบนี้แหละ

ส่วนภาพที่เห็นในคลิปที่แชร์กันนี้นะคะ
อ้างอิงว่าเป็นร้านนวดแห่งหนึ่งอยู่บริเวณย่านสุรวงศ์กรุงเทพมหานคร
ย่านนั้นนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะ แล้วก็มีการนวดแบบนี้ ค่ะ
ทางร้านคิดค่าบริการเป็นรายชั่วโมงชั่วโมงละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท
เขาอ้างสรรพคุณบอกว่าถ้าหากใครใช้บริการแล้วนะคะ
จะรู้สึกผ่อนคลายจะช่วยทำให้เลือดในร่างกายไหลเวียนดีขึ้น
ช่วยเรื่องของสมรรถภาพทางเพศช่วยในการหลั่งน้ำอสุจิดีขึ้น
อันนี้คือคำโฆษณาอวดอ้างของเขา
พอคลิปนี้แชร์ไปค่ะทางกองสนับสนุนทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
หรือสบสกระทรวงสาธารณสุข
ก็จะไปตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะคะ
ไปตรวจสอบแล้วพบว่าร้านนี้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นสถานประกอบการเพื่อสุขภาพจริง
แต่การที่มานวดกระใสในลักษณะแบบนี้
เป็นการกระทำนอกเหนือใบอนุญาต
ซึ่งช่วงวันจันทร์ที่สามธันวาคมนี้นะคะ
ทางสบสก็จะส่งเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ฐานกระทำนอกเหนือใบอนุญาตด้วย
เขายังมีการแชร์กันในโลกโซเชียลอยู่
แล้วก็ไม่ใช่แค่สำหรับคุณผู้ชายนะ
สำหรับคุณผู้หญิงก็มีการพูดถึงในวงกว้างเหมือนกัน
โดยเฉพาะการโพสต์เฟซบุ๊คเกี่ยวกับการนวดน้ำมัน
บอกว่ารับบริการนอกสถานที่โดยหมอนวดชาย
แล้วมีการบอกรายละเอียดด้วยนะคะว่าหนวดแบบถึงเนื้อถึงตัว
ให้ผู้หญิงปลดปล่อยอารมณ์และความเครียด
ที่สำคัญหมอนวดชายให้เกียรติสุภาพสตรี
มีความสุภาพเรียบร้อยปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
และรับนวดนอกสถานที่เท่านั้น
ค่ะ แต่ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้อย่างที่คุณสุภานี
คุณเราบอกว่าอะไรนะแถวสุรวงศ์ใช่ไหม
ทีนี้มีทีมข่าวที่เขาไปตรวจสอบที่ร้านนี้
ผู้จัดการร้านนะผู้จัดการร้านเขาให้ข้อมูลเลย
บอกว่าเห็นแล้วคลิปที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์เนี่ย

มาขอใช้สถานที่ที่ร้านจะขอ ถ่ายทำ อา
แล้วบอกแบบนี้บอกว่าจะเป็นคลิปแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของไทย

เอาสคริปต์มายืดให้ดูชัดเจน
มีรายละเอียดเลยเขียนไว้ว่าเป็นการนวดอโรมาเพื่อผ่อนคลาย

แล้วทีนี้พออนุญาตให้เข้ามาถ่ายทำในร้านเสร็จแล้วปั๊บ

แล้วล็อกห้องผมก็ไม่ได้เข้าไปด้วย
ก็ไม่รู้ว่าข้างในมีการถ่ายทำแบบนี้
แต่เขาไม่ได้มีการส่งคลิปมาให้พลูฟให้ตรวจก่อนใช่ไหม

ไม่ได้ส่งคลิปหลังจากตัดต่อมาให้ดู
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าเด็กที่นวดอยู่ในคลิปนั้นน่ะ

แต่ผมยืนยันนะว่าร้านผมเนี่ยไม่ได้เป็นผู้จ้าง
ไม่ได้เป็นการจัดทำขึ้นเพื่อโปรโมทร้านผม

แต่ไม่รู้ว่าคลิปเป็นแบบนี้คือเด็กที่ร้านไม่ได้เล่าให้ฟัง
เพิ่งมาเห็นตอน ที่แบบเป็นคลิปใช่ ค่ะ ก็เดี๋ยววันที่สามอะ รอ ดูว่าสบสลงพื้นที่ไปคุยแล้วจะได้ข้อสรุปยังไง อาจจะเพิกถอนไม่เพิกถอนก็ต้องพิจารณา อืม